ที่เรื่องราวของศึกยอดมวยไทยรัฐนี่แหละครับ

คนต่อยกับแบทแมนประมาณนั้นนะครับเราลองไปดูซิครับมันเป็นยังไงครับ วันนี้โอ้โหมีนักมวยใส่หน้ากากแบ
แมนมาต่อยครับเท่านั้นยังไม่พอพกพี่เลี้ยงแต่งตัวสไปเดอร์แมนแบบเต็มยศมาด้วยครับโอ้โหงานนี้ใช่เล่นเลยนะครับผมเองก็ได้มีโอกาสไปพูดคุย

เขาไม่ได้มาทำเพื่อสร้างเอกลักษณ์ให้โดดเด่นเท่านั้น

ส่วนมากเด็กรอบค่ายมันจะมีร้านเกมเยอะมาก

มาหันใจมาสนใจกีฬามวยอะไรพวกนี้

แต่งตัวเพื่อดึงเยาวชนออกจากอบายมุข

นี่ก็คืออีกหนึ่งสีสันของศึกยอดมวยไทยรัฐ